ส่วนประเด็นเรื่องของลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยนะครับตอนนี้ก็ยังคงต้องลุ้นครับว่าจะจบอย่างไรนะครับ
หากว่าฟุตบอลไทยลีกแข่งขันไม่จบในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตามสัญญาครับ
และก็จะขอจ่ายค่าลิขสิทธิ์ที่เหลืออยู่ตามจำนวนแมตช์ที่แข่งขันได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดในสัญญาครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ
หากว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยไม่สามารถจบฤดูกาลได้ภายใน ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ โดยคาดว่าจำนวนเงินจะลดลงจากเดิม หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ
เป็นจำนวน สี่ร้อย ล้านบาท หรือ หนึ่งในสาม ของค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดครับ ซึ่งหากว่าฟุตบอลไทยลีกแข่งขันไม่จบภายใน ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ
ดามแป้งก็เปิดเผยนะครับบอกว่านาเทิดมีประสบการณ์ในการคุมทีมฉลามชนและภูเก็ตซิตี้ครับ
ก็จะช่วยเติมเต็มและพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน
และเชื่อว่าจะปรับตัวเข้ากับระบบและนโยบายการทำงานแบบทีมเวิร์กได้
เพื่อภารกิจในการลุ้นแชมป์ไทยลีกครับ
ส่วนนักเตะของการท่าเรือก็ยังคงซ้อมแบบปิดนะครับ
เตรียมที่จะสู้ศึกไทยลีกหนึ่งนะครับ
กลับมาจะเจอกับโปลิสเทโรครับเล่นในบ้านนะครับ

ขณะที่มาดามแป้งเองนะครับก็ยังได้ร่วมกับแฟนคลับของสโมสรการท่าเรือครับ
ตั้งครัวมาดามขึ้นอีกครั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับ
โดยมีการปักหลักประกอบอาหารทุกวันอย่างต่อเนื่อง
ย่านชุมชนคลองเตยเพื่อแจกอาหารมื้อเย็นวันละสามร้อยกล่อง
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ที่ชุมชนล็อกหนึ่ง
เขตคลองเตยเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยได้สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องในชุมชน
กว่า ยี่สิบห้า ครัวเรือนจำนวนกว่า เจ็ดสิบ รายครับ
ดามแป้งก็เปิดเผยนะครับบอกว่าครัวมาดามพร้อมกลับมาเปิดทุกเมื่อนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนในชุมชนได้รับความเดือดร้อนครับ
ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าได้กลุ่มแฟนคลับมาช่วยเหลือด้วยครับ